กลับมาในช่วงนี้สนุกสนานกันต่อโอ้โหดูแต่ละคนสองคนนี้เต้นท่าอะไรกันเนี่ยฮะ
ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเต้นไปตามเพลงตามฟิลลิ่ง
ต้นท่าปลาไหลเหรอ ปลาไหลลงรูท่าอะไรนะ
ผมดูเหมือนเป็นท่ากดไหลย้อนซะมากกว่า
กดไหลย้อนต้องกินยาอย่าเต้นเลย สงสารพักผ่อน
กลับมาสนุกสนานในช่วงนี้คุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะครับ
ว่าไปเที่ยวที่ไหนมาหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
ไลน์มาพูดคุยสดกับเราได้นะจ๊ะ
จริงก็มีคนส่งมาเยอะแล้วนะบอกว่าไปเหนือกลางอีสานใต้ออกตกอะไรมาครบเลยนะคะ
เอาล่ะในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพิธีกรรมแปลกที่คุณผู้ชมบางคนก็ไม่เคยเห็น
บางคนเองก็เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าถ้าลองเอ่ยชื่อมาผมเชื่อว่ายังงงกันอยู่
แก้ผีโลง มันเป็นยังไงประเพณีเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ
ประเพณีนี้โอ้โหฟังแล้วอาจจะมึนงงนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับงง
พิธีแก้ผีโลงเป็นของชาวบ้านตำบลคลองขนาดครับเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่า
ครอบครัวไหนนะครับที่ได้ลูกชายเป็นคนแรกของครอบครัว
ก็คือลูกชายคนหัวปีเนี่ย
เมื่อโตขึ้นมาลูกพูดคำว่าหมูได้

ทางครอบครัวต้องทำพิธีแก้ผีโลงครับ
โดยการหาซื้อหรือว่าล้มหมูตัวผู้หนึ่งตัว

เผาหนึ่งถ้วยเมื่อทำพิธีเส้นไหว้เสร็จแล้ว
ชิ้นส่วนของหมูนั้นเอามาต้มนะต้มให้สุก
แล้วให้เด็กชายคนหัวปีนั่นแหละกินหมูที่ต้มแล้ว
จากนั้นก็นำหมูมาชำแหละและแจกจ่ายให้กับย่าสนิท
มิตรสหายพี่น้องเพื่อนฝูงหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็ถือว่า
การสืบทอดประเพณีความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลในครอบครัวที่เรานำมาเสนอนี่แหละครับ
ที่แปลกและเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีด้วย
แต่ตอนนี้มีนะแล้วก็เรามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
หลายคนไม่รู้ว่ามีมาก่อนไงแต่จริงก็ทำกันมานานแล้ว
ใช่ค่ะคือประเพณีแต่ละท้องที่แต่ละพื้นถิ่นเนี่ยเขาก็มีประเพณีของชุมชนต่างหากด้วยใช่ไหม
อันนี้ก็คือประเพณีแก้ผีโรงผีโลงนะคะถ้าเด็กลูกชายคนแรกเนี่ยพูดคำว่าหมูได้
ก็จะต้องทำพิธีนี้ขึ้นมานะ ต้องทำเพื่อความสบายใจด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือเวลาเราไปตามท้องถิ่นไปตามสถานที่ต่าง
หรือว่ากลับภูมิลำเนาของตัวเองเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่ามีอาหารการกินที่มันเป็นเฉพาะถิ่น
อาหารพื้นบ้านที่น่าสนใจ วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกับเมนูพื้นถิ่นหากินยาก
เมนูดังต่อไปนี้เชิญชมค่ะ
เมนูแรกที่เราอยากพาไปชิมคืออัวดอกแคร์
เมนูดั้งเดิมของชาวบ้านตำบลศรีกายจังหวัดน้องคาย
วิธีทำคือการตำเครื่องปรุงรสที่ประกอบไปด้วยพริกแห้ง ตะไคร้ ข้าวแช่ หอมแดง หมูบด และเนื้อปลา
ตามด้วยต้นหอมและผักชีลาว
นำไส้ที่ได้ไปยัดใส่ในดอกแคร์ดอกโตๆแล้วจึงนำไปนึ่งจนสุก
พร้อมรับประทานคู่กับน้ำพริกมะเขือที่ทำจากพริกอ่อนและมะเขือเทศเผาโครก
พร้อมกับเครื่องเทศทานคู่กันทั้งอร่อยทั้งได้สุขภาพจริงเมนูนี้
เมนูที่สองต้องยกให้จานเด็ดจากครัวของชาวไทยทรงดำที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่มีวัฒนธรรมการกินอาหารที่ต้องร้องว้าว
โดยเฉพาะเมนูอุดมวิตามินอย่างแกงผำที่นำเอาวัชพืชน้ำอย่างผำ
มาปรุงรสได้อย่างลงตัวเพียงแค่ตั้งหัวกะทิให้เดือด
นำพริกแกงลงคั่วจนหอมกลุ่นปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าและนำหมูลงไปรวน
จากนั้นใส่ผำลงไปปรุงรสตามชอบโรยตบท้ายด้วยใบโหระพา
แค่นี้ก็ได้แกงผำมาอิ่มอร่อยกับข้าวร้อนกันแล้วจ้า
สุดยอดเมนูแปลกไม่เหมือนใครที่ตลอดข่าวของเรานำมาฝากกัน
ต้องยกให้เมนูนี้เลย กบโอ
เมนูพื้นบ้านของชาวไทยทรงดำจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นเมนูเด็ดที่ต้องใส่ใจแบบสุด
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำไส้ซึ่งต้องนำกบที่ทำความสะอาด
และเอาเครื่องในออกแล้วมาสับให้ละเอียด
จากนั้นนำไปผัดคลุกเคล้ากับพริกแกงที่มีเครื่องเทศหลากชนิด
เมื่อไส้สุกนำมายัดใส่กบจนแน่น
แล้วนำไปย่างไฟอ่อนๆจนเหลืองสุกกรอบนอกนุ่มในแบบนี้
กบโอต้องทานกับน้ำพริกเอือดด้าน
น้ำพริกรสเด็ดเปรี้ยวเค็มหวานสามรสกำลังดี
ทานกับผักนานาชนิดเป็นอาหารเหลาตำรับพื้นบ้าน
ที่ใครก็ยกนิ้วให้
อะเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งเบรกความหิว

ที่เป็นเมนูพื้นบ้านพื้นถิ่นหากินยากนะ
เหลืออีกสองเมนูเดี๋ยวต้องอดใจรอกันหน่อย
เพราะว่าแต่ละเมนูนี้แบบรับรองเลยว่า
ถ้าทานแล้วโอ้โหประทับใจแน่นอน

ประเพณีแก้ผีโลงใช่ไหม
ดิฉันก็เลยอยากจะนำเสนออีกหนึ่งประเพณีก็คือ
ประเพณีเหยียบหลังกะเรียงค่ะคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไง

นอนรอให้เหยียบหลังกันแล้วค่ะ

ประเพณีเหยียบหลังกะเหลี่ยงเขานะคะ
ซึ่งชาวกะเหลี่ยงเขายึดถือกันเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกัน
ในช่วงวันขึ้นสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำ
แล้วก็วันแรมหนึ่งข้ามเดือนห้าของทุกปี
โดยผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะเดินทางมาที่วัดแจ้งเจริญ

คือเป็นความเชื่อที่ชาวกะเหลี่ยงสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ
เดินทางรอนแรมกันมาเพื่อที่จะมานามัศกาลหลวงพ่อนวม
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกที่ชาวกะเหลี่ยงให้ความนับถือ
ความศรัทธาเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่าเชื่อกันว่าการที่ให้หลวงพ่อนวมเหยียบหลัง
ก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเองนั้น
อำนาจผลบุญที่ได้ทำจะส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง
ขจัดปัดเป่าสิ่งสุมอยู่ภายในจิตใจนะคะ
แล้วก็เป็นสิริมงคลในการดำรงชีวิตต่อไปนะคะ
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่แปลกตานะคะ
ที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมรู้จักกันในรายการตลอดข่าวของเรานั่นเองนะ
น้องใบตองจริงเนี่ยนะในหลายพื้นที่นะครับ
เขาก็ช่วงนี้ในช่วงเทศกาลสงกราน
ก็ไปไหว้พระในสถานที่ต่าง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกับชาวกะเหลี่ยงนี่แหละ
ต้องค่ะแต่ว่าชาวกะเหรี่ยงเขาก็จะมีประเพณีของเขาเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองเหมือนกันรวมไปถึงได้ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลอะไรต่างๆเพื่อความ สบายอกสบายใจ หรือว่าใครอา ครับ
ที่จะเดินทางกลับมาก็อาจจะแวะเวียนไหว้พระขอพรตามสถานที่ต่างได้ด้วย
สถานที่ต่างนะที่จะไปขอพงขอพรมีให้ได้ติดตามด้วย

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเพราะว่าเมนูของกินอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นแปลก
ที่เรานำเสนอคุณผู้ชมติดค้างไว้อีกสองเมนูยังไม่หมด
รับรองเลยว่าอีกสองเมนูก็อร่อยล้ำโดนใจแน่นอนค่ะ
มาต่อกันกับเมนูที่สี่สาหร่ายไก่
เมนูเด็ดของอำเภอบ้านท่าวังผาจังหวัดน่าน
ที่นำสาหร่ายไก่มาแปรรูปสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน
แถมยังนำมาปรุงอาหารรสเด็ดอย่างคั่วไก่
ที่นำสาหร่ายไก่ตากแห้งมาคั่วกับกระเทียมทอด
แล้วโรยงาขาวปรุงรสด้วยเกลือ
นำมากินเล่นหรือกินคู่กับมื้ออาหาร
ก็เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ
อีกหนึ่งเมนูคือห่อนึ่งไก่
ทำง่ายโดยนำสาหร่ายไก่สด
มาผสมกับเครื่องเทศเหล่านี้
นำมาห่อด้วยใบตองแล้วนึ่งสิบห้านาที
แค่นี้ก็ได้ห่อนึ่งไก่รสชาติล้ำ
ลำแต๊ะแต๊เจ้า
เมนูพื้นบ้านสุดเด็ดเมนูสุดท้าย

อยู่ที่ร้านอาหารน้องนุษย์
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องการทำหลากหลายเมนูพื้นบ้าน

ไม่แพ้เมนูจากเนื้อสัตว์ชนิดอื่น
เริ่มต้นกันที่คางคกนึ่งมะนาว
เมนูนี้เน้นความสดของคางคกเป็นสำคัญ
เพียงนำคางคกที่เตรียมไว้มาจัดวางในจาน
พร้อมเครื่องต้มยำนำไปนึ่ง ยี่สิบ นาที
เพียงเท่านี้ก็จะได้คางคกนึ่งเนื้อนุ่ม
มาจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด
ต่อมาคือเมนูคางคกผัดพริกแกง
ที่นำคางคกสับละเอียดไปคั่วกับพริกแกงจนแห้ง
โรยด้วยใบมะกรูดทอดเป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟ
ตัดความเผ็ดปิดท้ายกันด้วยคังคกทอดกระเทียมพริกไทย
ที่นำคางคกสับมาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงแป้งและกระเทียม
ก่อนจะนำไปทอดโดยไฟแรงจัด
เพียงเท่านี้ก็ได้คางคกทอดหอม
พร้อมกินกับข้าวสวยร้อนแล้วล่ะจ้า
คางคกก็ทานได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะก็มีกบแล้วก็ต้องมีคังคกนะคะมากันให้ครบเลย
แต่ต้องฝากเตือนคุณผู้ชมไปหน่อยแล้วกันนะครับว่าคางคกที่เอามาทานเนี่ย
ต้องมีวิธีในการทานนะครับเขามีเส้นพิษของเขาอยู่ไม่ใช่อยู่ไปจับ

เส้นเมาเส้นพิษอยู่อยู่ไปจับมาทานไม่ได้นะ
ครับต้องผู้เชี่ยวชาญที่เขารู้วิธีการทำด้วย
ถูกต้องนะคะอันนี้เราก็นำเสนอว่าเป็นเมนูพื้นถิ่น
พื้นบ้านของเขาที่เขาทำทานกันได้จริงนะมีคนทานได้จริงนะจ๊ะ
หรือว่าใครเคยทานคังคกบ้างก็ส่งไลน์มาบอกหน่อย
อยากรู้เหมือนกันจากเรื่องราวของประเพณีแปลกอาหารที่แปลกแล้วเนี่ยนะ
ยังไม่หมดวันนี้คุณผู้ชมเราจะพาไปติดตามความน่ารักของสัตว์โลกน่ารักแสนรู้นะคะ
เห็นแล้วเนี่ยสัตว์เนี่ยมันก็ทำให้เรายิ้มได้เหมือนกันนะ
รับรองว่าถ้าได้ดูแล้วจะต้องอมยิ้มกันค่ะ

เจ้าสัตว์แสนรู้ตัวแรกที่ขี้ร้อนจนมนุษย์ยังต้องอิจฉาก็คือเจ้าบัดดี้
บัดดี้ขี้ร้อนขนาดที่ว่าเจ้าของต้องซื้อน้ำแข็งมาให้นอนแช่คลายร้อน
วันละสองกระสอบคิดเป็นเงินก็เกือบร้อยบาท
และก็อย่างที่เห็นทันทีที่เจ้าบัดดี้เห็นถาดน้ำแข็ง
ก็จะเดินเดินเดินมานอนเอาคางเกยน้ำแข็งอย่างเป็นสุขฟินเขาล่ะค่ะ
อีกหนึ่งความแปลกของสัตว์โลกต้องยกให้กับเจ้าหมาไซส์จิ๋วตัวนี้ที่มีลีลาชนะเลิศ
แม่อยากจะติดต่อคณะกายกรรมให้น้องบราวนี่ตัวนี้ไปเป็นสมาชิกเพิ่มเลย
เพราะเจ้าของกระซิบบอกมาว่า
บราวนี่มีพฤติกรรมการฉี่
ที่แปลกกว่าสุนัขทั่วไป
เพราะชอบใช้สองขาหลังชี้ขึ้นฟ้า
ทำให้ทุกครั้งที่คนมาเห็นก็จะอดอมยิ้มไปด้วยไม่ได้
นับว่าเป็นลีลาท่าชิงช่องที่แปลกสุด
จนต้องหยุดดูกันทุกคน
ฉายาว่า บราวนี่ฉี่สองขา
เขามีเด็กยืนฉี่ขาเดียวสำหรับสุนัขนี่จัดให้สองขาเลยเหรอ

ให้ผมไม่ยกขา ปะโถเอ้ย
ไม่ใช่ผมเห็นสุนัขฉี่แล้วฉี่ตามสุนัข

เอาล่ะคุณผู้ชมครับสนุกสนานเฮฮาแบบนี้
นี่แหละความน่ารักของเหล่าบรรดาสัตว์โลกแสนรู้นะ

ช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าพลาดไม่ได้
เหล่าบรรดาสถานที่ที่เขาว่าไปขอพร
ขอเลขเด็ด มีมารวบรวมมาแล้วทั่วทุกสารทิศ
เหนือกลางใต้ออกตก
ยังไม่หมดนะคุณยังมีร้านเด็ดอีกมากมาย
ที่อยากจะให้แวะไปชิมกันร้านไหนบ้าง
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันดีกว่าจ้า